ท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าตามกันด้วยเรื่องของเด็กชายวัยแปดเดือนนะฮะ
วันนี้เนี่ยถ้านับวันวันที่ยี่สิบสาม ตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์ ใช่ค่ะ อื
ล่าสุดที่คืบหน้าก็คือเมื่อวานนี้หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีแม่ของเด็กยอมรับสารภาพ
กับสื่อมวลชนแล้วก็ตำรวจ ว่าเอาลูกเนี่ยไปวางทิ้งที่ริมแม่น้ำที่คลองแถวบ้าน
เพราะว่าพลั้งมือทำลูกเนี่ยหลุดมือตกไปที่พื้นแล้วก็แน่นิ่งไปเลย
วันนี้เธอออกมาเปิดใจเปิดเผยนะแล้วก็บอกขอพูดเป็นครั้งสุดท้าย
นี่ฮะหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้นะครับ มาพร้อมกับพ่อด้วยนะฮะ
นี่สื่อมวลชนก็พามานะครับ เธอบอกต้องการแถลงข่าวให้สัมภาษณ์

บอกจะขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจากนี้ไปเนี่ย
เรื่องคดีความต่างขอให้ไปถามกับทางตำรวจก็แล้วกัน
ถามว่าทำไมถึงต้องมาพูดเป็นครั้งสุดท้าย
เธอบอกว่าเพราะทุกวันนี้เธอถูกตามไปเฝ้าที่บ้านเนี่ยทั้งวันทั้งคืน
ครอบครัวถูกคุกคามถูกถามโดยเฉพาะพ่อเธอถูกถามในคำถามที่ไม่ควรถาม
เดี๋ยวค่อยฟังไปนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กชายวัยแปดเดือน
ลูกชายของหญิงสาวคนนี้เนี่ย ก็คือวันนี้ เธอเปลี่ยนคำอีกแล้ว
จะใช้คำว่ากลับคำ ใช้คำว่าพูดใหม่หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้
แต่เมื่อวานเธอบอกว่าเอาเด็กไปวางแถวแม่น้ำ เหมือนวางริมแม่น้ำใช่ไหมคะ
ขอให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายจากนี้ไปขอใช้ชีวิตตามปกติ หลังจากถูกสื่อมวลชนบางสำนักเนี่ย
ตามไปคุกคามคนในครอบครัวถึงขนาดไปเฝ้าอยู่หน้าบ้านทั้งวันทั้งคืน
เอาเรื่องแรกก่อนนะเรื่องที่กระทำกับลูกเนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่าเธอเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำโยนทิ้งตรงจุดที่ค้นหากันนั่นแหละ
ก็คือ คลองท่อ คลองท่อจะอยู่แถวบ้านของ พ่อกับแม่เด็กนะฮะ
ซึ่งคลองท่อเนี่ยถ้า ออกไปอีกสักร้อยสองร้อยเมตร
มันจะต่อไปที่แม่น้ำท่าจีนพอดีนะครับ นี่แล้วฮะระยะทางต่างๆเป็นแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับคือหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้บอกว่าตอนที่เอาลูกไปโยนทิ้งน้ำเนี่ย
ลูกเสียชีวิตแล้วนะครับโดยวันนั้นลูกใส่เสื้อลายขวางสีขาวดำ
เธอบอกว่าเธอขอยอมรับว่าเธอไม่ได้เอาลูกเนี่ยไปวางไว้ริมน้ำ
แต่เป็นการเอาไปโยนทิ้งลงน้ำไปเลย ซึ่งสาเหตุที่โยนลงไปเพราะตัวเธอเนี่ย
กลัวจะถูกด่าหลังจากมันเกิดเหตุลูกหลุดมือตกแล้วก็แน่นิ่งไป
แต่รายละเอียดต่างทางคดีเธอบอกเธอไม่ขอพูดถึง
ขอให้สื่อมวลชนไปถามกับทางตำรวจเอาเอง
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอยืนยันว่าเธอทำคนเดียวนะฮะ
ไม่มีใครรู้เห็นเกี่ยวข้องด้วยทั้งนั้นแม้แต่สามีของเธอที่ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำช่วงฝากขัง
ในคดีสนับสนุนให้มีการค้าประเวณี อืม
คืนนั้นก็นอนอยู่กับเธอที่บ้านอะ แต่เธอยืนยันว่าสามีเธอไม่รู้เรื่อง ค่ะ
และจนถึงขณะนี้เธอก็ยังไม่กล้าบอกสามีด้วย
เพราะหากบอกไปเนี่ยเชื่อว่าสามีเธอก็คงเสียใจ
เรายืนยันว่าเราเอาน้องไปวางไว้ตรงนั้นถูกต้องไหมฮะ

ตอนที่เอาไปเนี่ยน้องยังมีสติอยู่หรือว่ายังไงไหมฮะ
ตัวหนูหรือตัวน้องต่อค่ะ ตัวน้องต่อคือเสียชีวิตแล้วค่ะ ตัวน้องต่อ
นั้นเสียชีวิตแล้วแต่ก็ยืนยันว่าตรงนั้นจริงไม่มีตรงอื่นแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นการโยนหรือวางคะนี่ เป็นการโยนค่ะ

ตอนโยนลงไปนี่คือจมไหมหรือว่าติดอยู่บนผักตบ
คือจมค่ะใช่ค่ะ ตัดสินใจทำคนเดียวเลย
ไม่มีคนเกี่ยวรู้เรื่องแล้วก็รู้เห็นเลยค่ะ
เราได้บอกเรื่องนี้กับพุทธหรือยัง
ยังไม่ได้บอกเลยค่ะ ค่ะยังไม่ได้บอกเลยถ้าเกิดเรารู้ถ้าเกิดเขารู้เรากลัวว่าเขาจะเสียใจไหมอย่างนี้นะ ก็คงต้องเสียใจอะ นี่ฮะวันนี้เธอบอกเธอโยนลงไปเลย นักข่าว ค่ะ
ต้องถามย้ำเลยนะ บอกตกลงวางหรือโยน เพราะเมื่อวานบอกว่าวาง เมื่อวานก็หากันก็ยังไม่เจอนะฮะ วันนี้ก็ยังไม่เจอนะ เดี๋ยวท่านรอดูความ เออ อืม ใช่ ค่ะ อืม
คืบหน้าล่าสุดฟังตรงนี้ต่อก่อน หญิงสาวคนนี้เธอบอกว่า ใช่ค่ะ
ที่ไม่กล้าบอกความจริงกับใคร เนี่ย เป็นการ โยน

ตอนนี้เธอบอกเธออยากเจอลูก
อยากจะเอาร่างลูกมาทำบุญอุทิศส่วนกุศล

ทำอะไรโดยที่ไม่คิดให้ละเอียดถี่ถ้วน
คำถามที่ว่าทำไมไม่ยอมบอกความจริงกับตำรวจตั้งแต่แรก

แล้วตำรวจมาสอบถามมาสอบปากคำ
เป็นตำรวจผู้ชาย
เธอเลยเกิดความกลัวที่จะเล่าอะไรต่างให้ฟัง

มันมีกระแสสังคมบอกว่าเธอยังโกหกอีกหรือเปล่า
นี่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะว่าทำไมฟังแล้วรู้สึกเหมือนมันยังจริงไม่หมด
เหมือนยังมีบางอย่างที่มันยังไม่ครบหรือเปล่า

เพราะพูดแต่ละครั้งมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนตลอด
นี่ฮะจนทำให้ทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอว่าเด็กอยู่ที่ไหน

เธอบอกว่าเธอพูดจริงทั้งหมดเธอได้รับบทเรียนจากการโกหกมาเยอะแล้ว
ยืนยันว่าเอาลูกไปทิ้งตรงจุดตรงนั้นจริง
ตรงคลองท่อแถวบ้าน
คือหนูได้รับบทเรียนจากสิ่งที่หนูโกหกมาเยอะแล้วค่ะ

ก็คือยืนยันว่าน้องลงน้ำตรงนั้นค่ะ
ก็เขาเรียกว่าไงอะคือสิ่งที่เราให้ปากคำไปมัน
เขาเรียกว่าไงอะมันด้วยความที่เป็นผู้ชายอะค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบยังแบบกลัวประมาณนี้ค่ะ
เขาด่านิ่มไหมตอนเวลาเขาถามนิ่มเขาด่าไหม

ก็ไม่ถึงกับด่าค่ะแต่ก็คือคำพูดแบบผู้ชาย

เขาเรียกว่าไงไม่ไม่ถึงกับไม่ดีอะค่ะ
ง่วงเหรอคะ

ใช่ค่ะก็คือเหมือนประมาณเนี้ย
จากนี้ไปเธอบอกเธอจะไม่ให้สัมภาษณ์อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วเธอก็พูดถึงชีวิตของตัวเธอนะฮะ
นี่ยกมือไหว้ขอโทษสังคมนะแล้วก็บอกว่าชีวิตครอบครัวของตัวเธอเนี่ยเติบโตมาจนถึงวันนี้เธออายุสิบเจ็ดปี
เธออยากเรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียน
ตอนนี้ไม่กล้าที่จะคิดจะฝันอะไรแล้ว
นี่คุณวิพาดานะฮะผู้สื่อข่าวของช่องสามรายการเรื่องเล่าเช้านี้

เธอบอกเธอก็ไว้ใจ เพราะว่ามาตามข่าวจนพูดคุยกันแล้วก็ไว้ใจก็เลยยอม สารภาพความจริงด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คือเธอบอกว่าตอนนี้เธอไม่กล้าฝันอะไรในชีวิตอีกแล้วนะครับขอแค่มีงานทำมีรายได้ก็พอแล้ว นะฮะ
ส่วนคนที่ เจอ ประสบการณ์หรือเหตุการณ์แบบเธอ อันนี้หญิงสาวคนนี้เขาบอกนะ

บอกว่าอยากให้ตั้งสติให้ดีให้คิดให้ดีไม่ต้องไปกลัวอะไรว่าจะเกิดมาตามหลังอะไรตามมาขอให้ เอาเรื่องของเธอเนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิต
ส่วนตัวเธอเองก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากขอโอกาสจากสังคม ไม่อยากให้มีใครมาถามเรื่องนี้อีกแล้ว แล้วอยากขอโทษไปยังพี่ๆทุกคน
ที่ทำให้มีความวุ่นวายเกิดขึ้น ตัวเองก็ได้รับบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตแล้ว

นี่อยากเรียนหนังสือไหม ก็อยากค่ะ อยากใช่ไหม
อยากกลับเรียนหนังสือใช่ค่ะคือไม่กล้าฝันแบบทำงานเป็นทางตำรวจ
ทางคุณหมออย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบอยากให้ เขาเรียกว่าไงอะ
ให้มีรายได้ใช้ก็พอแล้วค่ะ ก็อยากขอโทษพวกพี่ๆทุกคนนะคะ
ที่ว่าทำให้มันเป็นเรื่องวุ่นวายขนาดนี้ค่ะ

เคนะไหวนะ กอดก่อน ไหวนะ โอเคแล้วนะ จบทุกอย่างแล้วนะ ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะนะฮะ
ค่ะ ทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ไลน์ที่หน้าจอ
เดี๋ยวค่อยตามกันไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละปมทีละปมนะฮะ ค่ะ
เพราะหลายท่านตอนนี้เริ่มวิเคราะห์กันแล้วใช่ไหมเริ่มคุยกันแล้วว่าเอ๊ะตกลง
ถ้าวันนี้ เธอบอกเธอโยน มันต้องต่างกับวางแน่ ใช่
เธอบอกเธอโยนแล้วลูกก็จมไปเลย บอกโยนปุ๊บเธอยืนยันว่าน้องอะตายแล้ว
เพราะว่าตอนที่เธอโยนเสร็จปุ๊บน้องจมลงไปเลยหายไปเลย
กู้ภัยบอกก็ไปหาตั้งแต่วันแรกนะ ผักตกผักตบอะไรเศษสวะอะไรก็เต็มไปหมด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

รับไม่ได้อยู่แล้ว อืม แต่คงไม่ฟ้องร้องหรือว่าแจ้งความอะไรนะ
แต่อยากให้ช่วยแก้ข่าวให้ด้วย พอไปพูดแบบนี้เนี่ย
มันทำให้เป็นตราบาปในจิตใจของตัวของคนเป็นพ่อแล้วก็คนในครอบครัวเป็นอย่างมาก
สียไปแล้วอะ แล้วตามหลักไม่น่าจะมาลงข่าวแบบนี้ พ่อมีอะไรกับลูกตรงนี้มันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ แต่ถ้าถ้าพูดว่า เพื่อนพ่อเองไปมีอะไรกับลูกผมเนี่ย
ตัวนี้มันผมจะไม่พูดอะไรสักคำเลยเพราะมันเป็นเรื่องจริง
แต่ไอ้มาพูดคำว่าผมไม่มีอะไรกับลูกเนี่ยมันไม่ใช่

โกรธผมยังพูดกันเลยว่าเอาสมองส่วนไหนมาคิดผมไม่ต้องการตรงนั้น
ไม่ต้องการมีเรื่องมีราวแต่ขอให้แก้ข่าวให้ผมด้วย
จากนี้ไปเธอบอกว่าขอให้เรื่องราวของเธอเนี่ย

เรื่องคดีต่างนะครับแต่ว่าตัวของหญิงสาวคนนี้ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาสาม
ข้อหาไว้แล้วนะครับก็คือกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพแล้วก็แจ้งความเท็จแก่เจ้าพนักงานนะฮะ

ใช่ค่ะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่คนก็ยังทวงถามเพราะว่ายังมีหลายคนเหมือนกันนะคะ
ที่ยังบอกว่าเชื่อว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
บางคนบอกเชื่อว่าน้องยังมีชีวิตอยู่บางคนก็บอกว่า
แล้วน้องอยู่ที่ไหนต้องหาให้เจอหรือเปล่า
ไปดูเรื่องของภารกิจค้นหาน้องกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศล่าสุดค่ะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากที่อำเภอบางเลน

คุณผู้ชมครับภารกิจในการค้นหาน้องเด็กชายวัยแปดเดือนนั้นเสร็จสิ้นไป
เมื่อช่วงเวลาหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะครับ
วันนี้ไม่มีการลงงมค้นหาตามจุดต่างแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวจะพบเห็นนะคะว่า
บริเวณด้านหลังเต็นต์ที่ผมยืนรายงานสดอยู่ขณะนี้
ก่อนหน้านี้เมื่อวานรวมถึงวันก่อนนั้น
จะเป็นการตั้งจุดอำนวยการของกองอำนวยการที่มาร่วมในการค้นหา
ในวันนี้ถูกเก็บของออกไปหมดแล้ว

จะเห็นว่าตอนนี้โล่งเลยนะฮะ
มีเพียงเพื่อนผู้สื่อข่าวอีกหนึ่งคนที่นั่งอยู่ภายในเต็นท์

ผมอยากให้ไปติดตามภารกิจในการค้นหาร่างของเด็กชายวัยแปดเดือน
ตามคำให้การของแม่เด็กที่โยนลงน้ำนั้น
วันนี้ถึงแม้จะไม่มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากมูลนิธิต่าง
มาร่วมกันดำน้ำค้นหาเหมือนเมื่อวานนี้
แต่ยังมีชาวบ้านบางส่วนที่ยังมาร่วมพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริง

เพื่อเกลี่ยพื้นที่หน้าดินให้ดูว่ามีความผิดปกติหรือไม่
โดยเฉพาะกองผักตบชาวาที่ก่อนหน้านี้มีการตักขึ้นมาจากคลองท่อ
คาดว่าอาจจะมีร่างของเด็กชายวัยแปดเดือน

แต่ทำให้ยังขออภัยครับทำให้ยังหาที่ภายในคลองไม่เจอนั่นเอง

รวมถึงมีการเขียกองผักตบชาวาที่เอามากองไว้อยู่บนด้านบนออกทั้งหมด

กองผักตบชาวานี้โดยใช้เวลาในการพิสูจน์ทราบราวกว่าหนึ่งชั่วโมง
แต่สุดท้ายก็ต้องคว้าน้ำเหลวไม่เจอร่างของเด็กชายวัยแปดเดือนแต่อย่างใด
ตลอดทั้งวันของวันนี้ชาวบ้านและทีมข่าวเฝ้ารอการจำลองเหตุการณ์จากทางชุดสืบสวนของกองบัญชาการ
ขออภัยครับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมที่จะนำเอาลูกหมูขนาดเล็กน้ำหนักประมาณเก้ากิโลกรัม
ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำหนักตัวของเด็กชายวัยแปดเดือนมาจำลองเหตุการณ์เพื่อหาทิศทางของร่างทันทีที่ตกลงในน้ำ
โดยการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์ทราบถึงทิศทางว่าช่วงเวลาดังกล่าว
หากเด็กตกลงไปในน้ำแล้วจะไหลกลับเข้าไปในหมู่บ้านหรือไหลลงแม่น้ำท่าจีน
ซึ่งสุดท้ายแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะจำลองเหตุการณ์โยนลูกหมูได้
เนื่องจากต้องมีการหารือกับกรมชลประธานถึงช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลง
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องการหาช่วงเวลาน้ำขึ้นสูงที่สุด
เพราะจะได้รู้ว่าร่างของเด็กนั้นลอยไปไกลแค่ไหน
จึงจะให้นักประดาน้ำจากกองบังคับการตำรวจน้ำลงงมค้นหาอีกรอบ
แต่อย่างไรก็ตามยังมีรายงานนะคะว่าทางชุดสืบสวนอาจจะมาจำลองเหตุการณ์ในช่วงเวลาเกิดเหตุจริง
คือเวลาตีสามจนถึงตีห้าแทนเพราะจะได้ใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงมากที่สุด
คุณผู้ชมครับตลอดทั้งวันของวันนี้ที่ผ่านมา
ระดมค้นหาทั้งทางบกและทางน้ำยังคว้าน้ำเหลวไม่เจอร่างของเด็กชายวัยแปดเดือน
ตามคำกล่าวอ้างของแม่เด็กเลยทั้งทั้งที่พยายามงมค้นหาแทบทุกจุด
ตามคำกล่าวอ้างแล้วระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจน้ำเกือบสองร้อยชีวิต
แต่สุดท้ายก็ไม่เจอทำให้วันนี้ตำรวจเริ่มพุ่งประเด็นไปที่คำให้การของแม่เด็กชายวัยแปดเดือนอีกรอบ
ว่าสิ่งที่ให้การกับตำรวจนั้นเป็นความจริงหรือไม่
ทำให้ตำรวจชุดสืบสวนต้องเชิญตัวนักข่าวสาวที่แม่ของเด็กชายวัยแปดเดือน
ความไว้เนื้อเชื่อใจมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูทร อีกรอบนะครับ
ประมาณหกโมงครึ่งที่ผ่านมาเพราะชุดสืบสวนยังคงติดใจสงสัย
หลังจากที่ตำรวจเห็นเล็บของเจ้าตัวพบดินสีดำอยู่ตามซอกเล็บต่าง
ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเจ้าตัวนั้นอาจใช้วิธีในการฝังอำพราง
มากกว่าการที่จะใช้วิธีในการโยนลงน้ำหรือไม่
ซึ่งจากการที่ผมได้พูดคุยกับนักข่าวสาวรายนี้
ยังคงยืนยันตามที่แม่เด็กชายวัยแปดเดือนเคยบอกไว้มาตลอด
ส่วนการค้นหาหลักฐานต่างนั้นเป็นหน้าที่ของตำรวจนั่นเอง
ตอนนี้ร่างของเด็กชายวัยแปดเดือนนั้นเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดในคดีนี้
หากไม่พบหรือตำรวจสรุปสำนวนส่งฟ้องอายการในกรอบเวลาหกสิบวันแล้ว
จะมีผลทำให้สำนวนคดีอ่อนลงทันที
แต่หากพบร่างของเด็กภายหลังสรุปสำนวนคดี
ก็สามารถนำหลักฐานใหม่เข้าประกอบสำนวนได้เช่นเดียวกัน
ทำให้ต้องมีการค้นหาอย่างสุดความสามารถ
เพื่อที่จะให้ร่างของเด็กชายวัยแปดเดือนนั้นกลับคืนมา
คุณผู้ชมครับผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูภาพสดบรรยากาศณขณะนี้นะครับ

ซึ่งก่อนหน้านี้มีการนำนักประดาน้ำชุดต่างลงงมค้นหา
ก่อนหน้านี้มีการผลักดันผักตบชาวาออกไปจากจุดนี้
และตอนนี้กองผักตบดังกล่าวก็ทยอยไหลกลับเข้ามาเหมือนเดิมแล้ว
วันนี้ยังคงต้องติดตามครับว่าภายในคืนนี้หลังจากที่ชุดสืบสวนบอกว่า
จะมีการโยนลูกหมูในช่วงกลางวัน
แต่ทั้งวันของวันนี้ก็ยังคงไม่มี
จากรายงานที่ผมได้รับจากทางกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกนะครับว่า
อาจจะมาในช่วงเวลาจริงตีสามถึงตีห้าแทน
ก็ต้องติดตามเขาว่าจะมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นหรือไม่
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ

ก็สรุปคือตอนนี้พยายามทำทุกวิถีทางแล้วล่ะ

ก็เลยกะว่าถ้าเป็นไปได้อาจจะต้องจำลองสถานการณ์ให้เหมือนจริงที่สุด
ก็คือในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเพื่อจะดูเรื่องกระแสน้ำเรื่องอะไรด้วยว่า
มันจะเป็นยังไงที่ว่าจะเอาลูกหมูมาลองโยนนะคะ
แต่เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นห้ากุมภาพันธ์ช่วงเช้ามืด

คลองท่อเนี่ยเป็นคลองแถวบ้านของพ่อกับแม่เด็กนะฮะ

นี่คือภาพโรนของเรานะครับท่านผู้ชมครับภาพมุมสูงนะฮะ

เห็นไหมฮะคือ แม่น้ำที่อยู่ด้านล่างเนี่ยคือแม่น้ำท่าจีน นะฮะ

มุมด้านบนสะพานขวามือเห็นไหมฮะมีหลังคาสีฟ้าด้านบนด้านบนตรงกลางนั่นนะ
เนี่ยบ้านพ่อกับแม่เด็กอะ อยู่แถวนี้นี่แหละ
ใช่คือเห็นบอกว่าเดินจากหลังบ้านทะลุมาสองร้อยเมตร
นี่ฮะคือคำถามก็คือว่า ถ้า เธอจะเดินจากทางอื่นไปยังคลองท่อหรือตรงไปยังแม่น้ำท่าจีนเลยอะ ได้ไหม อืม

ขอดูภาพจริงอีกทีหนึ่งนะฮะ
ภาพมุมสูงนะฮะจะเห็นว่ามันสามารถเดินลัดเลาะจากทางอื่นมาก็ได้
ใช่ค่ะมันเชื่อมกันหมดเลยเส้นทางถนนเห็นไหมคะเชื่อมเป็นวงกลมเลยนะ

ใช่ถนนด้านขวาเนี่ยคือตรงมาที่แม่น้ำท่าจีนได้เลย
ส่วนถ้าออกมาทะลุมาแล้ววิ่งเดินทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสะพานที่ข้ามคลองท่อก่อนที่จะเดินตรงมาที่ท่าจีน
เธอบอกเธอมาโยนลูกแถวคลองท่อเนี่ยเห็นไหม

เมื่อวานบอกวางวันนี้บอกโยน

นะฮะห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันนั้นนะครับเธอบอกเธอตื่นมาชงนมให้ลูกอยู่สามรอบ

แล้วช่วงรอบสุดท้ายรอบตีห้านี่แหละที่เธอสารภาพกับตำรวจนะ

แล้วก็ทำลูกเนี่ยหลุดมือ

ตกลงไปแล้วลูกแน่นิ่งไปเลยตกพื้นไป

ไม่รู้จะทำยังไงคิดว่าลูกตายแล้ว
นี่เห็นไหมนี่เลยเอาลูกเนี่ยมาวางแถวนี้ที่มีคนเดินอยู่นะเห็นไหมฮะ

อืมตอนแรกบอกวางสักพักบอกโยน

ซึ่งคลองท่อตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เริ่มมาหาตั้งแต่วันแรกหลังจากที่ทราบข่าวนะครับ

เรื่องว่าเออเด็กหายไปต้องหาตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับกู้ภัยนะเพราะว่ากู้ภัยที่เขามาหาวันแรกเนี่ยเขาบอกถ้าคุณทิ้งลูกตรงคลองท่อจริงแล้วเด็กตกลงไปในคลองท่อจริงๆนะ

ก่อนจะไหลออกแม่น้ำท่าจีนนู่นนะฮะแม่น้ำสายใหญ่ตรงนั้น เขาบอกยากมาก

เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังกู้ภัยนะฮะดูปฏิบัติการค้นหาร่างของ น้องเด็กชายวัยแปดเดือนในวันนี้หน่อยนะครับคือสมมุติฐานวันนี้มันก็มีทั้งเสียชีวิตแล้ว
หรือจะเอาไปฝังค่ะ
หรือเด็กยังมีชีวิตอยู่แต่ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
นี่นะฮะปฏิบัติการในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่หลายร้อยนายช่วยกันปูพรมค้นหาเด็กนะครับ
ทั้งทางบกและทางน้ำนะครับรวมถึงขยายพื้นที่
การค้นหาไปยังหนองน้ำใกล้เคียงบ้านเด็กด้วย ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนะครับ
วันนี้ใช้กำลังพลกันแบบ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านายนะฮะเรืออีกหกลำ
เอาไฟฟ้าส่องสว่างมาอีกเจ็ดชุดนะฮะ ตรงจุดไหนเผื่อที่มองได้ไม่ชัดเจน
นักประดาน้ำยี่สิบห้านายโดรนใต้น้ำอีกสองตัว แต่วันนี้ก็ยังไม่เจอ
คุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานสดมาเมื่อสักครู่นี้ก็ยังไม่เจอนะครับ
วันนี้มีกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่จะใช้ซากลูกหมูน้ำหนักประมาณเก้ากิโลกรัม
ซึ่งจะมีขนาดของน้ำหนักแล้วก็ความสูงใกล้เคียงกับตัวของเด็กชายวัยแปดเดือน
ทดลองโยนลงไปในแม่น้ำ ในจุดที่แม่เด็กบอก ว่าถ้าเกิดโยนลงไปแล้วเนี่ย
จมทันทีเลยไหมหรือสภาพบรรยากาศของน้ำในคลองท่อ
ในจุดที่แม่เด็กบอกถ้าโยนไปแล้วน่าจะไปทางทิศทางไหน
ค่ะ แต่วันนี้ก็ยังไม่มีการจำลองเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ
คุณภูริพัฒน์บอกว่าเจ้าหน้าที่อาจจะใช้เวลาให้มันใกล้เคียงกับสถานการณ์จริง
เห็นไหมฮะซากลูกหมู อืม เอาสักช่วงตีห้าที่แม่เด็กบอกอะ

ใช่ฮะเพราะมีคนบอกเห็นแม่เด็กเดินกลับมาที่บ้านประมาณตีห้าครึ่ง
โมง นี่นะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเช้ามืดวันนี้จะมีการจำลองเหตุการณ์หรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะแม่เด็กบอกว่าตอนนั้นลูกเสียชีวิตแล้วตอนเอาไปโยน
แต่ในวันที่เกิดเหตุสภาพของคลองท่อจะมีกอผักตบชวามีตอไม้มีเศษสวะอยู่เยอะแยะมากมายกว่าวันนี้นะฮะ
ดูซ้ายมือนะครับซ้ายมือคือเจ็ดกุมภาพันธ์ ค่ะ ขวามือคือยี่สิบหกกุมภาพันธ์
นี่นะฮะ คือวันที่เจ้าหน้าที่มาถึงวันแรกแรกอะ
อ่าเดี๋ยวขอดูอันนี้ขอดูภาพนี้หน่อย ซ้ายมือนะ อะที่ เป็นมุม เดียวกัน
เจ้าหน้าที่ดูแล้วก็หาลำบากมาก ใช่เพราะว่านี่คือเอาจริงจริงนึกว่าแบบ
นึกว่าไม่ได้คลองอะค่ะเพราะมันจอกแหนเต็มพื้นที่ไปหมดเลยสีเขียวเนี่ย
เพื่อหาเด็กก็เลยต้องเอารถแบ็คโฮมา ใช่เกลี่ยหน้าดิน
เอามาขุดเกลี่ยหน้าดินจากอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นคลองตรงเนี้ย
เอามาขุดพวกเศษสวะผักตบอะไรต่างนานาเนี่ยเอาออกให้หมด
วันนี้มันเลยดูโล่งขึ้น อ่า แต่เจ้าหน้าที่บอกถ้าย้อนไปวันนั้นน่ะ ค่ะ
ถ้าเด็กถูกโยนตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์โยนทิ้งลงไปตรงนี้
คือยังไงมันต้องเจอแต่จนถึงวันนี้ทำไมไม่เจออะไรเลย
ใต้น้ำก็มีนะฮะไม่ใช่ว่ามีข้างบนนะครับ
ใต้น้ำก็มีต่อไม้มีกิ่งไม้มีเศษสวะเยอะแยะไปหมดนะครับ
จนนักประดาน้ำเนี่ยที่ดำลงไปเนี่ยนะฮะ
บางคนนี่ไปติดอยู่ข้างล่างเนี่ยกว่าจะขึ้นมาได้เนี่ย
เพื่อนต้องไปช่วยขึ้นมานะครับแต่ปัจจุบันคลองก็ถูกขุดลอกจนโล่งเตียนแล้วนะ
แม่น้ำท่าจีนได้สะดวกมากขึ้น
เพราะฉะนั้นการจำลองเหตุการณ์ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ประเมินดูว่า
มันจะสามารถเอามาวิเคราะห์ได้มากน้อยขนาดไหน
เกี่ยวกับเรื่องของร่างของเด็กถ้าถูกโยนลงคลองไปจริงนะครับ

ทีนี้ทีมข่าวเราก็ได้คุยกับหนึ่งในกู้ภัยชุดค้นหาตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ
ซึ่งกู้ภัยเขาบอกเลยว่าถึงแม้ลักษณะทางกายภาพใต้น้ำมันจะมีสิ่งกีดขวางเยอะเนี่ย
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแม่เด็กทิ้งน้องลงไปตรงนั้นจริง

เพราะถ้าพี่อุ๋ยจำได้ถ้าคุณผู้ชมจำได้วันแรกที่เขาปูพรมค้นหากันอะ
เขาค้นหากันเป็นแนวหน้ากระดานเลยค่ะ

เขาบอกเขาค้นหาทุกตารางนิ้วอย่างละเอียดเลย
นี่คือนายพินโยสมสิทธิ์นะคะเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยอบตหินมูลค่ะ
เขาบอกว่าตลอดระยะเวลาเกือบยี่สิบวันที่ค้นหาเนี่ย

กระแสน้ำเอ่ยสิ่งกีดขวางเอ่ยเศษสวะใต้น้ำเอ่ย
แต่ปัญหาสำคัญก็คือแม่เด็กนั่นแหละ
ที่คำให้การคำบอกเล่ามันไม่ตรงกันสักวันเลย
ถ้าเอาปฏิบัติการของกู้ภัยที่ได้รับมาตั้งแต่ช่วงแรก
กู้ภัยเนี่ยค้นหาทั้งในคลองแล้วก็ในแม่น้ำท่าจีน
เกือบทุกตารางนิ้ว รวมถึงค้นหาไปถึงบริเวณโดยรอบหมู่บ้านในรัศมีกว่า สี่ กิโลเมตร
ตามที่ตำรวจให้ข้อมูลด้วยอ้างอิงจากรัศมีกล้องวงจรปิด
ที่พบการเคลื่อนไหวของน้องอะนะคะ แต่ไม่เจออะไรเลย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ที่แม่เด็กสารภาพถึงจุดที่เอาลูกมาทิ้ง
ตอนแรกเหมือนจะง่ายเพราะถ้าทิ้งตรงนั้นจริงเนี่ย
ขนาดงูมันยังถอยกลับมาเลยอะมันออกไปแม่น้ำท่าจีนไม่ได้
เพราะลักษณะกายภาพใต้น้ำเนี่ยผักตบชาวาขวางอยู่เยอะมาก
ไม่มีทางจะลอยออกไปถึงแม่น้ำท่าจีนได้
ก็งมค้นหาแล้วไม่เจออีก
กู้ภัยเลยนึกย้อนกลับไปว่าตกลงแม่เด็กพูดจริงไหม
ถ้าย้อนกลับไปนะ ตั้งแต่ที่โกหกว่ามีชายเสื้อเหลืองอุ้มลูก

แล้วครั้งนี้มั่นใจได้ยังไงว่าเขาพูดจริงว่าเขาเพราะตอนแรกบอกวางตอนหลังบอกโยน
ตกลงวางจริงไหมโยนจริงไหมหรือทำเด็กหลุดมือจริงหรือเปล่า
เขาบอกชุดค้นหาตอนนี้ลังเลแล้วค่ะ ว่าตกลงอะอะไรคือความจริงกันแน่
แต่หน้าที่คือหน้าที่ในเมื่อตำรวจบอกมาว่าต้องหาก็ต้องทำทุกวิถีทางในความเป็นไปได้
เขาก็ต้องงมหาตามหน้าที่
ถามว่าการทำงานของกู้ภัยที่ผ่านมาเป็นยังไงเขาบอกหูละเอียดยิบละเอียดจริงๆ
เพราะค้นหาในจุดเดิมไม่ต่ำกว่าสิบรอบแล้วตั้งแต่วันที่น้องหาย
เรียกว่าทุกตารางนิ้วอะผ่านมือกู้ภัยนักประดาน้ำทุกคนมาหมดแล้วแต่มันไม่เจออะไรเลยจริงๆค่ะ

พี่ที่ดำน้ำหัวหน้ามูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์
เขายังบอกว่า คือไม่เคยแบบว่าละเอียดขนาดนี้
ดำลงไปสามประมาณสามรอบแล้วสามรอบสี่รอบแล้ว
ตอนนี้คนเห็นใจกู้ภัยเยอะมาก
เพราะว่าคือมันทั้งกำลังคนทรัพยากรสิ่งของอุปกรณ์ต่าง

และถ้าเกิดข้อมูลที่ได้ไม่ใช่ความจริง
คือเขาก็ต้องหาแบบนี้ต่อไปเรื่อยมันเหนื่อยนะ

นะคะโอ้โหเจ้าหน้าที่ก็ยังคงระดมสรรพกำลังอย่างเต็มรูปแบบเหมือนเดิม
เป็นกู้ภัยชุดอาสาจากจังหวัดต่างเนี่ยสิบสองทีมนะคะ
รวมกำลังพลเจ้าหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นาย
อุปกรณ์ต่างมีเรือหกลำไฟฟ้าส่องสว่างเจ็ดชุด
นักประดาน้ำ ยี่สิบห้า นาย โดรนใต้น้ำอีก สอง ตัว

เพื่อที่จะหาน้องวัยแปดเดือนคนนี้
ทีมทำงานครอบคลุมทั้งพื้นที่ทางบกและทางน้ำเป็นชุด
ตั้งแต่จุดที่แม่เด็กอ้างว่าเอาลูกมาวางไว้ริมคลองท่อ
ไล่ยาวไปจนถึงแม่น้ำท่าจีนระยะออกจากฝั่งเจ็ดเมตร
ล้อไปตามลำแม่น้ำซ้ายและขวาฝั่งละสิบห้าเมตร
หากันขนาดนี้แล้วยังไม่เจอเบาะแสอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
คือกู้ภัยบอกว่าถ้าแม่เด็กพูดจริง
ทั้งเรื่องที่น้องเสียชีวิตแล้ว แล้วเอามาโยนทิ้งน้ำ
ตั้งแต่วันแรกเนี่ยยังไงก็ต้องเจอที่มาหากันตั้งแต่แรกไม่เจออะไรเลยนะฮะ
สมมุติฐานนะในสภาพของคลองท่อเนี่ย
ยังไงไม่มีทางที่ร่างของเด็กเนี่ยจะหลุดลอยออกจากคลองท่อ
แล้วก็ออกสู่แม่น้ำท่าจีน เพราะผักตบชวาแล้วก็ อืม
เศษสวะต่อไม้กิ่งไม้ต่างมันเยอะมาก ค่ะ
หรือเอาละช่วงที่ยังไม่เจอกันยังหาไม่เจอเนี่ย
ถ้าเด็กอยู่ในน้ำแล้วไปเจอตัวสัตว์อะไรก็แล้ว
แต่มากัดมาแทะชิ้นส่วนแยกกระจัดกระจาย
มันก็ยิ่งต้องเจอไหม มันต้องเจอบ้าง

เพราะฉะนั้นจะไม่เจอเลยเหรอเด็กแปดเดือนทั้งคน

นี่แหละใช่ไหม อืม

อย่าลืมนะครับเมื่อวานนี้ตำรวจแจ้งข้อหาสามข้อหากับแม่เด็กเนี่ย
ข้อหาแรกคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ถ้าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ยังไม่เจอศพเด็กทำไมตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาได้แล้ว

ทำไมถึงมั่นใจว่าอ้าวข้อหานี้มันคือต้องมีคนคนตายแล้วหนึ่ง

เอาละเมื่อวานนี้หลังจากสารภาพกับสื่อมวลชน

เธอก็ยอมรับสารภาพกับตำรวจเหมือนกับที่บอกกับสื่อ
เพียงแต่วันนี้เปลี่ยนจากวางเป็นโยน เพราะมันมีเรื่องคราบเลือดจำได้ไหม ค่ะ
อ่าอ่าที่ตอนแรกบอกว่าน้องปากแตกไม่ใช่เหรอ ที่หมอนอะ ที่หมอน
แล้วอย่าลืมว่าที่ที่นอนก็มีอีก อ่า วันนี้เราคุยกับหมอหมู
ท่านเป็นแพทย์ทางด้านนิติเวชศาสตร์ค่ะเดี๋ยวท่านรอฟัง
หมอหมูบอกว่าน่าจะเรื่องคราบเลือดนี่แหละ ไม่อย่างนั้นตำรวจจะแจ้งข้อหาประมาท เหรอ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้ยังไง ในเมื่อเส้นผมสักเส้นของเด็กยังไม่เจอเลยในน้ำอะ อ่า
เออเนอะ แสดงว่าตำรวจเนี่ย เขาน่าจะได้ข้อมูลหรือว่ารู้อะไรมา
เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังหาตัวเด็กไม่เจอยังหาร่างเด็กไม่เจอ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังหมอหมู แต่ดูตรงนี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
อีกมุมนึงเนี่ยต้องยอมรับว่า พื้นที่บางเลนนครปฐม แถวแถวบ้าน
ของน้องเด็กชายวัยแปดเดือนแล้วก็พ่อกับแม่ แม่จะว่าไปมันก็เหมือนตอนนู้นเลยนะ
คดีของน้องชมพู่ที่กกอกมุกดาหารนะ มีคนที่ไปแบบ นั่นสิคะ
แสดงพิธีอิทธิฤทธิปฏิหารอะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด ก็ทุกคนบอกอีรอบเดียวกันเลย
ร่างทรงหลังทรงอะไรมาเต็มไปหมด อาจารย์เจนี่ก็ไปทุกวัน
มาทุกวันเลยเหรอคะ แต่ยังไม่เจอเนอะ อืม มาทุกวันนะ ก็ยังไม่เจอ
นี่คือเมื่อคืน เมื่อคืนก็มาที่จุดแถวคลองท่ออีกรอบหนึ่ง เมื่อคืนก็มาเนอะ
เที่ยวนี้จุดกี่ดอกคะจุดมาหลายหลายรอบแล้วเหมือนกันนะอาจารย์เจอะ
เปลืองทูบหน่อยช่วงนี้ เออ แล้วมากับหัวหน้าชุดกู้ภัยจุดบางเลนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยฮะ
นี่คุณภูริพัฒน์ก็ตามมาดู อ่าคืออาจารย์เจเขาบอก ค่ะ
พอแม่ของเด็กบอกว่าลูกเสียชีวิตแล้วจริงแล้วก็เอามาทิ้งแถวน้ำแถวนี้เนี่ย
เขาอ้างว่าเขาสื่อกับวิญญาณเด็กได้มาจุดทูบบอกเจ้าป่าเจ้าเขาบอกพระแม่ธรณีบอกเจ้าแม่ตะเคียน
ค่ะ ที่อยู่ในป่าในน้ำให้เปิดทางให้เจอร่างเด็ก แล้วระหว่างที่จุดทูบนี่นี่เห็นไหมฮะ
กำลังท่องท่องสวดสวดอยู่ หัวหน้าชุดกู้ภัยหญิงคนนี้ เออยังไง
ที่มาทำพิธีด้วยนี่หงายล้มตึง อันนี้เพลียหรือเปล่าจากการ ค้นหาเด็กนาน
อ่านี่ คนก็ตกใจกันว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าในมุมวิทยาศาสตร์ก็ต้องบอกเป็นลมหรือเปล่า
ดิฉัน คิดว่าน่า จะเหนื่อยและอ่อนเพลีย หรือเหนื่อยหรือเพลียแต่เธอบอกมันมีบางสิ่งบางอย่าง
พยายามจะเข้ามาในร่างเธอ
กลิ่นธูปและไอเทียนจงดลบันดาลให้เหตุนี้เป็นปัจจัยให้น้องได้ลืมตา
ได้รู้ทันได้รู้เท่าในการครั้งนี้
พระแม่ธรณีจงนำน้องกลับขึ้นมาส่ง
ดูแล ขอพระองค์ทรงพระเมตตานำ มีอะไรอยากจะบอกไหม มันดื้อไปหมดเลย
พูดไม่ได้ รู้สึกเข้ามาแล้วเป็นยังไงครับ ใช่
รู้สึกมันวูบ ใช่ค่ะมันมีพลังอะไรไม่รู้อยู่ในที่นี้ รู้สึกมันวูบ
ว่า รู้สึกว่ามีพลังอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ที่ประคองตัวเองไม่อยู่
อ่านี่นะฮะเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับ วันนี้คุณภูริพัฒน์เองก็อยู่ในพื้นที่นะครับ
เมื่อคืนก็ไปดู วันนี้คุณภูริพัฒน์ก็เนี่ยไปดูภารกิจของชุด งมหาร่างเด็กนะครับ
อยู่อยู่เอ้ามีผู้หญิงอีกคนนึงแล้ว ฮะใครอีกคะ
เข้ามาในพื้นที่ เสื้อขาวนั่น เห็นไหมฮะ
นี่เธอบอกเธอมียานวิเศษคุณอรัชพร ยานวิเศษอีกแล้วเหรอคะ?
สามารถ ใช้กล่องนมเสี่ยงทายได้ว่าเด็กอยู่ที่ไหน นี่ โอ้ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกเนอะใช้วิธีเดียวกันเลยเหรอ
กล่องนมเสียงทายอย่างเงี้เหรอคะ ชิวภูริพัฒน์ถึงกับหันหน้ามามองอรัชพรเลยเมื่อกี้
เห็นไหม นี่ฮะเธอบอกเธอใช้กล่องนมเสี่ยงทายได้ว่าเด็กหายไปอยู่จุดไหน นะ
โดยหากเอากล่องนมมาเสี่ยงทายแล้วกล่องนมหันไปทางไหนเด็กก็อยู่จุดนั้น
แต่ต้องดูกับทูบที่จุดเนี่ยประกอบด้วย ถ้าทูบไม่หมด
แสดงว่าเด็กจะต้องลอยขึ้นจากน้ำ แต่ถ้าทูบเนี่ย
หมดอ่าหมดดอกเลยนะจุดจนแบบไหม้หมดดอกแสดงว่าเด็กจะไม่ลอยขึ้นมา
หลังจากที่เธอจุดทูบเสี่ยงทายพร้อมกับกล่องนมทูบไหม้หมดดอกนะฮะ
นั่นเท่ากับว่าเด็กจะไม่ลอยขึ้นมา แล้วกล่องนมนี่ล้มไปอ่า
คุณภูริพัฒน์ก็ถามว่าล้มไปเนี่ยมันหมายถึงว่าอะไรไอ้กล่องนมเนี่ย
เธอบอกก็เท่ากับว่าเด็กเนี่ยกินนมจนหมดแล้ว เด็กมากินนมจนหมดแล้ว ค่ะ
พี่อุ๋ย เออนี่ฮะ แล้วเธอบอกว่าเธอเนี่ยจุดทูบบอกไปแล้วว่า
ยังไงวันนี้ให้ลอยขึ้นมานะเธอสัมผัสได้ว่าร่างของเด็กชายวัยแปดเดือนคนนี้
อยู่ระหว่างขอนไม้แต่ตอนนี้สภาพร่างของเด็กไม่เหมือนเดิมแล้ว อืม
อยู่แถวเนี้ยอยู่ในน้ำเนี่ยเด็กอยู่ในน้ำ แต่ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
สภาพไม่เหมือนเดิม สภาพเป็นยังไงล่ะครับแม่ ไม่เหมือนเดิมมันก็ต้องหยุดยุยธรรมดาแล้วเนาะ หลายวันแล้ว เออ มัน
มันไม่ครบอะมันไม่ครบ พอเรามาถึงวันนี้เนี่ยเราสัมผัสอะไรบ้างไหมแม่
ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ที่เดิม แต่ตอนที่แม่โคมาจวกน่ะเด็กมันก็กระเพื่อนนิดหน่อย
นึกออกไหมจ๊ะ จวกทีเด็กมันก็ขยับนิดนึง อืมอืม
พอดีอาจารย์เจก็ทำพิธีเราไม่อยากจะยุ่งมันไม่ใช่ธุระ ได้บอกไว้ยังไงบ้าง
ก็เราใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางแม่ธรณีเปิดทางแม่คงคา
เปิดทางพ่อปู่นคราช ช่วยเปิดทางให้เด็กขึ้นขึ้นมา
จะเอาอะไรข้าพเจ้ายอมหมดทุกอย่าง
เดี๋ยวจะเป็นคนทำให้ถ้าขึ้นเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ แม้ว่าตกลงทูบหมดดอกไหมนะคะ ยังไม่เจออะไรเลยนะฮะ
งง หมดฮะหมดดอก แต่ปกติเวลาจุดทูปมันก็

เอาไปดูอาจารย์เจหน่อยอาจารย์เจจักรินวันนี้ก็มาอีกนะฮะ

วันนี้มาอีกจุดเกิดเหตุนี่แหละนะ

จุดที่แม่เขาบอกเขาเอาลูกมาวางมาโยนอะไรแถวนี้เนี่ย

ทำพิธีเบิกธรณีขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทาง

โดยอาจารย์เจบอกก่อนหน้านี้ได้พาแม่เด็กไปทำพิธี
แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
แล้วแม่เด็กก็ให้ยางรัดผมมา
แล้วก็พาแม่เด็กไปจำลองเหตุการณ์
เรื่องการโยนลูกทิ้งน้ำ
ซึ่งพบว่ารัศมีเนี่ย ไม่น่าจะเกินหนึ่งเมตรจากจุดที่โยน
บอกสัมผัสได้ ว่าเด็กเนี่ยอยู่แถวสะพาน
ขยับใกล้สะพานนู่นครับ ถ้าจุดนั้นนะโอเคครับ ใกล้บริเวณสะพานแต่ว่าประเด็นคือรัศมี มันต้องดูแรงน้ำครับตอนนี้ขอดูดูดูดูการหมุนเวียนของน้ำนิดนึงครับ ครับกำลังรอพี่ๆปรึกษางานกันนิดนึงครับ อืม บริเวณ สะพาน อืม อืมขั้นตอนทางตามความเชื่อเราวันนี้

นี่มายงโยนเห็นไหมเนี่ยแต่ก็ยังไม่เจอนะ
ตอนนี้ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีแล้วก็ยังไม่เจอ
ก็อาจารย์เจมาทุกวันใช่ไหมจุดทูปทุกวันใช่ไหม ใช่

หรือใครอีกอะ หมอหนึ่งทำพิธีก็ไม่เจอ

ทุกผู้ชมครับมีภาพเหตุการณ์ที่อาจารย์เจ
เนี่ยเขาให้ยูทูบเบอร์คนหนึ่ง อ้างว่ามาทำพิธีสื่อวิญญาณกับเด็ก
ใช้ขอนไม้มัดด้วยยางรัดผมของแม่เด็ก โดยอ้างว่าเดี๋ยวจะ บอกพิกัดร่างของเด็กได้
ผมอยากให้ผู้หญิงคนนึงอุ้มขอนไม้หรืออะไรก็ได้หนักประมาณเก้ากิโลอะ
แล้วก็เดี๋ยวรัดด้วยยางรัดผมของแม่น้องเนี่ย แล้วลองโยนลงไปเพื่อดูกระแสน้ำข้างล่าง
ว่ากระแสน้ำเนี่ยวันนั้นน้ำขึ้นกระแสน้ำมันจะไปทางไหนทิศทางไหน
ไม่ดูน้ำบนดูน้ำด้านล่างเป็นหลัก อ่า ไอ้สิ่งที่อาจารย์เจจะให้ทำจริงจริง
นักประดาน้ำเขาทำอยู่นะ กู้ภัยเขาทำอยู่นะ โกโซบิ๊ก
แล้วตอนนี้ ไปกันใหญ่ อ้าวท่านผู้ชมครับ คืออะไรคะ ไปกันใหญ่
นี่เขาก็บอกว่าวันนี้เขาสัมผัสได้ว่าร่างของน้องมาอยู่ใกล้สะพานมากขึ้นอืม
คุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ดีกว่านะ ที่อาจารย์เจเขาอ้างว่าร่างของน้องเนี่ย
อยู่แถวสะพานแถวคลองท่อ แล้วอยู่ใกล้กับสารฤษีที่อยู่ติดกับคลอง
คุณบอมก็ไปสำรวจดูนะฮะเดินลัดเลาะริมคลองไปสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
มีสารริมคลองนะครับนี่อยู่ในพื้นที่ชาวบ้านนะฮะ
เป็นสารฤษี ก็สอบถามกับเจ้าของบ้านนะครับลุงทวีนะฮะ
ลุงทวีแกบอกว่าสารนี้เป็นสารพ่อปู่ฤษีนะครับเป็นสารของที่บ้านลุงแกนี่แหละ
ค่ะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีคนเป็นร่างทรงฤษีตั้งสารบูชามานานแล้ว
ส่วนบ้านของลุงทวีอยู่หลังบ้านของ หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีที่เป็นแม่เด็ก
นี่นะฮะ ถามว่าเดินมาถึงกันได้ไหมเดินลัดมาถึงกันได้นะครับ
แต่ลุงทวีแกบอกโอ๊ยแม่เด็กคงไม่เอาเด็กมาทิ้งแถวนี้หรอก
นี่เห็นไหมนี่ที่บ้านหมาเยอะจะตาย
ถ้าเดินมาเนี่ยยังไงมันเห่าแน่แน่ แน่นอนล่ะ
ไม่ได้ เพราะจะเข้ามานี่หมาผมเยอะแยะ เพราะอะไรพ่อ
แล้วคืนวันนั้นคืนวันที่น้องหายเนี่ยหมาที่บ้านมีการเห่าอะไรไหม
มีนะครับไม่มีหมาพ่อเป็นสิบเลยอะเนอะเป็นสิบสิบตัวนู่น
เข้ามานี่เห่าแน่นอน เข้ามาเห่าเลยอืม
คิดว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ ถ้าเขาจะมาทิ้งตรงนี้เป็นเป็นไปไม่ได้ไม่ได้ผมคิดว่า ครับครับ
เอาเป็นว่าวันนี้สองหมอนะค่ะที่เขาบอกเขาทำพิธีอะไรได้เนี่ย
ก็ไม่เจออะไรนะฮะอืมไม่เจอนะ มินรู้แล้ว วิธีการนะ
เคสแบบนี้นะให้ร่างทรงทุกคนเลยนะ

เขาลงไปอยู่ในน้ำมันน่าจะสื่อได้มากขึ้นไง
แล้วไหว้ไปหาเลยอยู่ตรงไหนพากันไปอย่างนั้นเลยดีกว่า

มันอยู่บนบกมันไม่ได้เขาบอกเขาได้แค่สัมผัสว่าอยู่ใกล้ขอนไม้ใกล้สะพาน
พาไปเทคอร์สดำน้ำเลยแล้วจับมือกู้ภัยลงไป

ให้ใครจุดก็ได้ทูบอะจุดแล้วปักทิ้งไว้ก็ได้อะ
ต้องเอาแบบไกรทองนะมีเทียนระเบิดน้ำอะ

อะหมอหนึ่งจำหมอหนึ่งได้ใช่ไหมคะ

คือถ้าย้อนไปเมื่อวันเสาร์เขาบอกเขามาทำพิธีอะไรนะเปิดดูพ่งดูไพ่อะไร
ไพ่แล้วก็ที่ว่าให้เอาผ้าเด็กใช่ไหมโยนลงไปอะ
แล้วเขาก็ติดต่อแม่เด็กให้มาทำพิธีโยนของ
ซึ่งตอนหลังเนี่ยแม่ของเด็กก็มายอมรับเมื่อวานนะ
ว่าผ้าไม่ใช่ผ้าเด็กจริงอีก
แต่สุดท้ายเขาบอกเขาคุยกันไปคุยกันมาใช้กุศโลบายใช้จิตวิทยาในการถามแล้วบีบมือ

เขาก็เลยยอมรับกับหมอหนึ่งกับสื่อมวลชนก่อนจะไปสารภาพกับตำรวจ

วันนี้หมอหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ เปิดไพ่ทำนาย บอกเด็กอยู่ที่ทางสามแพร่ง
ติดกับปากคลองใกล้กับแม่น้ำท่าจีน

วันนี้ไม่เจอหรอกแต่มีหน้ายิ้มด้วยนะคะ
ส่วนดิฉันขออนุญาตนอนก่อนไม่ได้นอนมาสามวันเบ้าลึกจนพวกว่าอะรับทุกบทใดๆ
ก็เนี่ยค่ะเมื่อวานอย่างที่บอกเมื่อวานหมอหนึ่งเปิดไพ่ศรัทธาในการทำนาย
เปิดมาสองใบเป็นไพ่ที่แม่ของเด็กหยิบขึ้นมาคือพระแม่ธรณีบีบมวยผมใช่ไหม
เนี่ยเขาบอกพระแม่ธรณีหมายถึงดินและใบที่สองที่เปิดได้เป็นกุมารทองหมายถึงเด็ก
ก็เลยคิดว่าร่างของเด็กน่าจะอยู่ในดินแหม่แต่คำว่าดินมันก็กว้างไป
หมอหนึ่งก็บอกไงดินบนบกหรือดินในน้ำมันก็ดิน
มันก็อาจจะอยู่ในดินในน้ำก็ได้ดินใต้น้ำก็ได้ที่อยู่ใกล้กับปากคลองไปสู่แม่น้ำท่าจีน
ทีมข่าวเราก็เลยไปที่สำนักงานหมอดูดวงไพ่ยิปซีของหมอหนึ่ง
ถามความมั่นใจในเรื่องการค้นหาร่างเด็กว่าจะเจอไหม
หลังจากที่ล่าสุดแม่เด็กสารภาพว่าโยนเด็กลงไปเนี่ย วันนี้
นี่นี่ล่าสุดเลยนะทีมข่าวเลยให้หมอหนึ่งเปิดไพ่ทำนาย

ครั้งแรกหมอหนึ่งเปิดไพ่ออกมาสองใบทำนายว่า

มีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสนะคะ

มีโอกาสจะพบร่างเด็ก แต่ต้องให้แม่เด็กพูดความจริงทั้งหมดด้วย

ก็ไหนว่าแม่เด็กพูดความจริงสื่อสารด้วยการบีบมือไปหมดแล้วไง

วันที่สี่นี่มีโอกาสเจอเด็กค่ะคุณผู้ชมค่ะ

นี้ยากไปนิดนึงกว้างไปนิดนึงนะคะ

ตามความรู้สึกของหมอหนึ่งเนี่ยยังคิดว่าแม่เด็กยังโกหกอยู่เหมือนเดิม
แต่ยืนยันว่าร่างเด็กน่าจะอยู่แถวนั้นแหละ
เพราะก่อนหน้านี้เปิดไพ่ได้พระแม่ธรณีก็คือดิน
ถ้าไม่อยู่ในดินใต้น้ำก็อาจจะอยู่ที่ดินบนบก
ค่ะใช่ค่ะมันก็มีดินอยู่สองที่เนาะ
หมอหนึ่งก็ใช้ไพ่อีกชุดมาทำการเสี่ยงทายด้วย
แต่คราวนี้ให้ทีมข่าวเราเป็นคนเปิดนะพี่อุ๋ย อืม
ทีมข่าวเปิดใบแรกเป็นไพ่
ขอดูไพ่ค่ะเปิดใบแรกเป็นไพ่

ไพ่เขามีชื่อด้วยนะไพ่เขาอะ
ใบที่ทีมข่าวเปิดได้ชื่อไพ่มีน้ำใจ

หยิบแล้วเดี๋ยวเขาต้องใช้มือซ้ายหยิบด้วยไหม

ไพ่ใบที่สองคือไพ่แบ่งปัน
แบ่งปันคือแม่เด็กต้องพูดความจริงให้ปรากฏ

ที่สามคือไทม์สามแพร่ง หมอหนึ่งตบมือเลย ตบมือตบเข่าฉาดเลยนี่ไงร่างน้อง ยังไง
อยู่ที่ใกล้ปากคลองที่ติดกับแม่น้ำท่าจีนที่เป็นทางสามแพร่ง ว่า อยู่ตรงทางสามแพร่งแม่น้ำนั้นแหละพี่ มีแนวโน้มว่าน่าจะวันเสาร์ก็อาจจะเจอ
หนูก็ภาวนานะอยากจะให้พูดความจริงเลยว่าแค่ชี้แค่แบบเออมันตรงไหนจริงสักที่
น้องก็โกหกกับโกหกไปเรื่อยๆโกหกคือแบบว่าพูดกับพอวันนี้พูดอีกอย่างหนึ่งพออีกวันนี้พูดอีกอย่างหนึ่งบอกไม่รู้ไม่รู้
พอบอกอะไรอีกแบบนึงไปบอกกับคนอื่นไม่รู้อะมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นการถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือสับหลอกกลับกอกไปกลับกอกมานะคะ
แต่ถ้าแบบประชาชนจะบอกว่าเอ้าเป็นหมอดูแม่นแล้วทำไมปล่อยให้หลอก อย่าลืมนะว่าเป็นหมอดูจริงแต่ว่ามันคนเรามันไม่ได้แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าแม่นขนาดนั้นอะโอ้โหเป็นเทวดาแล้วใช่ไหม
เธอบอกถ้าแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเทวดาไปแล้ว
ก็จริงนะคะ นี่คุณผู้ชมก็ถามมาเยอะนะว่าเอา
จริงอะ ถ้าคุณบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่ามันเนี่ยแล้วนำเสนอทำไมคุณผู้ชมถามเหมือนกันนะว่าเอาอะไรมาให้ดูเนี่ยนำ
นอทำไมเอาจริงๆก็ต้องบอกให้ดูไว้เพราะว่าความเชื่อมันก็อยู่ในสังคมไทยกันมานานนะคะ แล้วก็นำเสนอให้ดูว่าในมุมความเชื่อเนี่ยเขาออกมาพูดกันยังไงทำพิธีอะไรยังไงกันแบบไหนส่วนมันจะจริงหรือไม่จริงคุณผู้ชมก็จะสามารถดูได้จาก ข่าวที่มันเป็นไปในแต่ละวันนี้แหละ ครับ
แต่ที่แน่เนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่แล้วก็ค้นหาน้องเนี่ย
ไม่ได้ไปตามคำบอกเล่าหรือว่าความเชื่อของหมอดู

ก็ไปตามคำสารภาพของทางแม่ของเด็ก
หรือว่าพยานแวดล้อมที่เป็นชาวบ้าน
ที่บอกเห็นตรงนั้นเห็นตรงนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปหมดนะฮะ

เพื่อเอาให้สิ้นสงสัย อ่าจะไม่ได้ไปก็คือ อืม
จุดที่หมอดูเขาบอกนี่แหละ ใช่

หมอดูต้องดำน้ำลงไปดูหน่อย
เนาะดำลงไปเลยไปสื่อกันข้างใต้น้ำเลย
หรือขุดดินหรือตรงไหนก็แล้วแต่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับดูภาพล่าสุดตรงนี้หน่อยนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
หญิงสาววัยสิบเจ็ดปี แม่ของ เด็กชายวัยแปดเดือน
ว่าต้องการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกชายวัยแปดเดือน
อยากไปทำบุญนี่เขาก็เลยพาไป
บอกว่าอยากให้น้องจากไปอย่างไม่มีพันธะติดค้างใด
หวังว่าลูกชายจะไปสู่พบภูมิที่ดี อ่าแล้วก็มีตาของเด็กไปด้วย นะฮะ
เอาเสื้อผ้าเอานมเอาขนมที่น้องชอบมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้
ที่วัดศิลามูลจังหวัดนครปฐมนะฮะ
นั่นก็หมายความว่าเธอจะ ยืนยันอีกครั้งหรือยังไรว่า
ลูกชายของเธอเสียชีวิตแล้วจริงจริงอืมนี่ก็มีกรวดน้ำให้นะฮะค่ะ

มันก็ไม่สามารถยืนยันอะไรได้จริงค่ะ
หรือต้องรอตำรวจแถลงว่ามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตรงไหนอย่างไร
ความจริงตำรวจบอกจะแถลงวันนี้แต่ว่าก็ไม่ได้แถลง
ก็อาจจะต้องรอดูเพราะว่าเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เองอะ
ตั้งแต่ช่วงแรกเขาก็ดูมั่นใจว่าแม่เด็กคือคนที่รู้ความจริงมากที่สุดนะคะ
ทีนี้หลังจากที่มีตัวแทนมูลนิธิวินวินและมูลนิธิกระจกเงาออกมาเปิดเผย
ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตเส้นทางชีวิตของแม่เด็กใช่ไหมคะ
ว่ามีแรงกดดันจากพื้นฐานการเลี้ยงดู
ความกลัวที่จะถูกสามีทำร้ายกลัวว่าครอบครัวสามีจะดุด่าว่ากล่าว
เพราะว่าเธอบอกฝั่งครอบครัวสามีไม่มีใครชอบเธอ
ไม่มีใครเข้าใจเธอจนเกิดกระแสดราม่าโจมตีไปฝั่งครอบครัวของสามี
วันนี้เราก็เลยไปคุยกับทางฝั่งนั้นบ้าง
ฝั่งพ่อสามีค่ะก็คือปู่ของเด็กเนาะ ครับ
ซึ่งคุณบอมยังถามคำถามไม่จบประโยคเลยนะ
พ่อสายหัวก่อนเลยแล้วบอกเอาจริงนะ
จนถึงตอนนี้ผมไม่มีความสงสารให้แม่เด็กเลย
เพราะเขาโกหกข้อมูลที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิได้ไปเผยแพร่เนี่ย
เรื่องจริงหรือเปล่าหรือมันคือเรื่องแต่ง
ที่ผ่านมาแม่เด็กก็ไม่ได้ทำงานอะไรก็เห็นนอนเล่นโทรศัพท์อยู่อย่างเดียวอะ
คำสารภาพที่พูดมามันก็ไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรเลย
ก็เหมือนที่ทุกคนพูดกันนั่นแหละถ้าโยนทิ้งน้ำจริงตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์อะ
ป่านเนี้ยยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ย มันจะไม่ลอยอะเป็นไปได้เหรอ ผมเองก็ผมไม่สงสารหรอกครับ ครับ เพราะมัน
พูดไม่มีความจริงครับ ผมไม่เคยสงสารเลยครับ คิดว่าข้อมูลที่เขาบอกให้ มันไม่มีความจริงเลยครับ มันพูดมันเขาชี้ไปทางไหนมันก็ไปตามเขาทุกอย่างมันใช้ไม่ได้ครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับ ผมก็ยังเชื่อว่าหลานผมยังอยู่
มันไม่มีความจริงที่มันรับแล้วถ้ามันเอาไปทิ้งจริง
ผมก็ยังคิดว่ามันก็เลวมันยิ่งกว่ามนุษย์อีก
พอลูกของมันแท้มันท้องมาเก้าเดือนนี่มันเอามาแล้วมาทิ้งเนี่ย
มันก็เหมือนว่ามัน ไม่ใช่คนครับ
นี่ค่ะ ซึ่งพี่สาวของพ่อเด็กนะคะ ก็บอกกับคุณผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะ
บอกว่าถึงแม้แม่เด็กจะออกมาสารภาพว่าเอาลูกไปทิ้งน้ำ
ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะอย่างที่บอกทุกคนมีบทเรียนมาแล้วอะ
กับการโกหกเรื่องชายเสื้อเหลือง อุ้มเด็กไป
ไหนจะเมื่อวานบอกเอาลูกมาวางริมตลิ่งมาวันนี้บอกโยนลงน้ำ
แค่สองวันคำพูดแม่เด็กมันยังไม่เหมือนกันเลยนะ
เธอเลยบอกว่าเธอเชื่อนะ
ว่าหลานเธอก็คือน้องวัยแปดเดือนเนี่ยน่าจะยังมีชีวิตอยู่
ส่วนประเด็นที่มูลนิธิกระจกเงาออกมาพูดเรื่องราวการให้สัมภาษณ์ของแม่เด็ก
เธอบอกว่าไม่ใช่สาระสำคัญค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนกันครับหรือว่าเขาจะเขียนให้ ความสงสารของ
หรือว่าจะเป็นจริงอะไรก็ตามแต่ว่าเราก็ต้องดูปัจจุบันตอนนี้ก่อนว่าเขาทำยังไง
คำพูดก็ไม่น่าเชื่อเลยครับ แล้วเราเชื่อว่าหลานเนี่ย ยังจะมีชีวิตอยู่ไหมครับ ภาวนานะ

ส่วนแฟนของพี่สาวแม่เด็กนะคะก็ศักดิ์ก็เหมือนเป็นพี่เขยไหมคะ
อันนี้เขาเป็นผู้หญิง อ๋อผู้หญิงอืม
ส่วนพี่สาวของพ่อของเด็กเนี่ยก็คือคุณป้าใช่ไหมที่คุยเมื่อสักครู่นี้
อันนี้ก็คือแฟนของป้า คนนี้เป็นพยานสำคัญเหมือนกัน
ที่ว่าเห็นแม่เด็กเดินสวนกลับเข้าบ้านตอนตีห้าค่ะเธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้สงสารนะ
แล้วก็ไม่ได้เชื่อคำสารภาพของแม่เด็กด้วยส่วนตัวเธอก็ยังเชื่อเหมือนกันว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่
และอยู่กับคนที่เขาไว้ใจ ตอนนี้อยากให้แยกแยะก่อน
แยกแยะปูมหลังชีวิตของแม่กับเหตุการณ์ปัจจุบัน
แยกออกจากกันให้ชัดเจน แล้วก็ไม่ต้องเอาเรื่องราวในอดีตมาโจมตีครอบครัวเธอด้วย อ่าคือ มูลที่กระจกเงา เมื่อวานนี้ได้เผยแพร่
บอกว่าเป็นการสัมภาษณ์แม่ของเด็ก วัยสิบเจ็ดปี บอกว่าความจริงเนี่ยสัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ละ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ยังไม่ได้เผยแพร่รอดูว่าจะเผยแพร่ตอนไหนอย่างไรดี
ก็เป็นจังหวะที่เมื่อวานนี้แม่ของเด็กก็สารภาพ
เรื่องการเอาลูกเนี่ยไปทิ้งที่แม่น้ำหลังจากทำลูกเนี่ย
พลัดมือตกลงพื้นที่บ้านแล้วก็แน่นิ่งไป
พร้อมกับ การบรรยายถึงมรสุมชีวิตต่างนานา
ตั้งแต่เด็กจนโตของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้ว่าเจออะไรบ้าง
ซึ่งมันจะมีเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่มันบอกไปถึงครอบครัวของสามีของเธอ
ที่ไม่ค่อยต้อนรับเธอเท่าไหร่นัก ค่ะ
ก็ถึงขนาดตอนนี้สามีถูกคุมตัวในเรือนจำใช่ไหมฮะช่วงฝากขัง

คดีจัดหาค้าประเวณีอะไรเนี่ยเธอต้องเอาจักรยานยนต์ไปคืนอะ

ใช่ไม่ได้เอาไปคืนที่บ้านด้วย
มูลนิธิวินวินวันนี้ก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับ
หลังจากที่มีกรณีที่ทางมูลที่วินวินเข้ามาช่วยเหลือ
โดยเฉพาะดูแลด้านสภาพจิตใจของแม่ของเด็กนะครับ
มันก็มีคำถามต่างนานาว่าเออเข้ามาตอนไหนอะไรยังไง
หรือมีจุดประสงค์แบบไหนยังไง บางคนก็ไปบอกว่าต้องการที่จะ โปรโมท
มูลนิธิต้องการพื้นที่สื่ออะไรยังไงหรือเปล่า
วันนี้คุณภูริพัฒน์ก็เลยไปคุยกับทางประธานที่ปรึกษามูลนิธิวินวินนะครับ
คุณชลิดาพลมาศนะฮะเธอก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าทางมูลนิธิวินวินเนี่ยมาร่วมภารกิจในการค้นหาเด็ก
อย่างต่อเนื่องตั้งแต่แรก วัตถุประสงค์ก็คือต้องการมาตามหาเด็กชายวัยแปดเดือน
แต่พอลงพื้นที่มาเพื่อตามหาเด็กชายวัยแปดเดือนแล้วเนี่ย
ก็มาเห็นสภาพปัญหาชีวิตของแม่ของเด็กที่เป็นหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
ซึ่งมันสะท้อนไปถึงปัญหาสังคมอีกหลายเรื่องหลายอย่าง
ทำให้เห็นว่าคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้จริงๆแล้วก็ด้วยสภาพแวดล้อม
ไม่ว่าจะเป็นบ้านของแม่เด็กหรือว่าบ้านฝั่งของพ่อเด็ก
มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุสิบเจ็ดปี
ที่ได้เจอกับเรื่องที่เลวร้ายแล้วก็หนักหนาพอสมควร
ทีนี้ด้วยสภาพที่ตั้งท้องก่อนวัยอันควร ท้องโดยไม่พร้อม
แต่ก็ตัดสินใจคลอดลูกออกมา แล้วมาเจอสภาพความเป็นอยู่
ที่มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง มันก็เลยทำให้มีเรื่องราวในชีวิต
ที่เลยเถิดมาถึงตอนนี้ คุณชลิดาบอกว่าหลังจากที่ได้คุยกับแม่ของเด็ก
แล้วก็ฝั่งพ่อของเด็กด้วยนะครับก่อนที่จะไปอยู่ในเรือนจำ
พบพิรุธหลายอย่างนะฮะก็เลยต้องมาทุกวัน
เพื่อให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน
แล้วสุดท้ายแม่ของเด็กก็ยอมพูดความจริงกับทางมูลนิธิวินวิน

ว่าด้วยสภาพแวดล้อม ทั้งไม่ว่าจะบ้านตัว
มันไม่สมควรเจอกับใครเลย
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ มันไม่ควรเกิดขึ้นด้วยซ้ำ
คำว่าไม่พร้อมนี่มีส่วนมากสำหรับเด็กอายุเท่านี้
แล้วก็สภาพครอบครัวความเป็นอยู่
รายได้ที่มันไม่เพียงพออันนี้มีส่วนมาก
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเข้ามาช่วยเหลือ แม่เด็กนะฮะ อ่า
เป็นการต้องการพื้นที่ในการโปรโมทมูลนิธิ

ทางประธานมูลนิธิวินวินยืนยันนะครับว่า
ถ้าจะบอกว่าหิวแสงแต่ช่วยคนได้สำเร็จ
ก็ยอมให้สังคมมองว่าหิวแสงนะครับ
และเหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนในสังคมที่เด็กอายุสิบเจ็ดปีคนหนึ่ง
แบกรับทุกอย่างเอาไว้คนเดียว
อาจทำให้ตัดสินใจทำอะไรที่ผิดพลาดลงไป

ก็มองว่าประเด็นสำคัญของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย
คนที่ตกเป็นเหยื่อจริงเนี่ยคือเด็กชายวัยแปดเดือนนะ

เพราะว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเลย

อืมทีนี้ถามว่าชาวบ้านในระแวกบ้านเดียวกัน
กับเด็กกับพ่อแม่เด็กหรือว่าครอบครัวเนี่ยนะคะ
เขาฟังคำสารภาพของแม่เขาฟังเรื่องราวติดตามเรื่องราวนี้มาเนี่ย

คือแต่ละคนก็มีความคิดเห็นหลากหลายกันไปนะคะ
แต่ทุกคนเนี่ยพูดเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือว่า
ยังไม่ปักใจเชื่อคำสารภาพของแม่เด็ก
แล้วก็คิดคล้ายกันเลยว่าผ่านมา ยี่สิบสาม วัน

ถ้าเอาเด็กมาทิ้งจริงทำไมยังหาร่างไม่เจอ
รวมถึงจุดที่แม่เด็กอ้างว่ามาโยนทิ้งอะ

กู้ภัยก็ค้นหากันตั้งแต่วันแรกแล้ว

มันก็ต้องหลงเหลือกระดูกเหลืออะไรให้เห็นบ้างอะ

เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ยังเชื่อนะคะว่า

แล้วทุกคนก็ภาวนาขอให้เป็นแบบนั้น
และขอให้น้องปลอดภัยด้วย
แต่ถามว่าบางคนก็มีแอบ

เหมือนว่าตัวอะไรลากไปกิน

มันต้องเหลือเศษเหลือรอยเลือด

แล้ววันแรกที่ไปสแกนกันก็คือลงไปหมด

ดูที่เขาให้ให้ข่าวที่เขา

ไม่เชื่อเลยคิดว่าอาจจะเสียไปแล้วนั่นแหละใช่แต่อยู่ไหน ก็ไม่รู้
แต่ว่าก็อย่างว่าเนี่ย
เพราะบ้านเรามันไม่มีเคยมีอะ

ท่านผู้ชมครับ ดูตรงนี้หน่อยนะฮะ คือคำสารภาพล่าสุดของแม่เด็กเนี่ย
ถ้าไล่เรียงตามเหตุการณ์ที่แม่ของเด็กบอก ห้ากุมภาพันธ์วันนั้น
ตื่นมาชงนมให้กับลูกสามรอบด้วยกัน ค่ะ มีเที่ยงคืน ตีสามแล้วก็ตีห้า
หลังจากนั้นเธอบอกว่าไอ้รอบตีห้าเนี่ยอันนี้เราเอาล่าสุดที่เธอสารภาพนะ
อันไหนที่ไม่จริงก็ถือว่าอันนี้เป็นข่าวไปแล้วนะครับ ที่เธอบอกว่าตีห้าเนี่ยรอบเนี้ย
พลั้งมือลูกเนี่ยหลุดมือ แล้วแน่นิ่งไปเลย หลุดมือตกลงไปกระแทกพื้น อ่า
เลยเอาลูกเนี่ยไปโยนทิ้งน้ำแต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ตอนที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบสภาพพื้นที่บ้านของเด็ก
ที่นอนกับพ่อกับแม่แล้วก็หลานของพ่อวัยสิบสองปีมันจะมีเรื่องที่นอนหมอนมุ้ง
มุ้งนี่เอาไปทิ้งใช่ไหมค่ะที่นอนมีเปื้อนเลือดใช่หมอนก็เปื้อนเลือดอืม
แม่บอกลูกโอ้โหเป็นอะไรนะปากแตก อากาศมันหนาวช่วงนั้น
มีการโบกปูนตรงคอหารใช่ก็ทุบดูอะไรสูบสูบหมดอะไรก็ไม่เจอ
ทีนี้คำให้การของแม่เด็กถ้าเอาเรื่องลูกตกลงมาเนี่ยนะฮะจากมือแล้วก็แน่นิ่งไปเลยเนี่ย ค่ะ
เด็กวัยแปดเดือนนะครับร่วงจากอ้อมแขนของแม่ตกพื้นแล้วก็แน่นิ่งไปเลยจะ
เสียชีวิตไหมหรืออย่างไร หมอหมูนะครับท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ของมสวนะครับ
นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีนะฮะรองศาสตราจารย์นะครับ
หมอหมูบอกว่า หากเด็กแปดเดือนนะครับ ตกจากอ้อมแขนของคนเป็นแม่
แล้วถ้าเป็นท่าที่ศีรษะเนี่ยตกลงมากระแทกด้วยด้วยวัยแปดเดือน
แล้วสภาพศีรษะ กระโหลกศีรษะต่างๆยังไงก็เสียชีวิต หมอหมูบอกว่าเสียชีวิตได้
นอกจากว่า ผ้าที่เด็กตกลงมาเนี่ย มันจะเป็นอวัยวะส่วนอื่นที่กระแทกพื้น
เป็นไหล่เป็นขาเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หลังอย่างนี้ อันนี้ก็อาจจะมีโอกาสรอด
ก็มีโอกาสทำให้กระโหลกศีรษะแตกและสมองบาดเจ็บได้นะครับ
หากศีรษะของเด็กทารกเป็นจุดแรกของการตกกระทบ
รวมถึงการตกลงไปบนวัตถุหรือพื้นผิวที่มีขอบนะครับ
ซึ่งในกรณีดังกล่าวนี้อาจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้
จากภาวะเลือดออกในสมองและกระดูกสันหลังระดับต้นคอหักนะครับ
แต่หากจุดแรกของการตกกระทบเป็นแขน ขา ลำตัว หรือแผ่นหลัง
พบว่าเด็กทารกจะมีการบาดเจ็บไม่รุนแรงและไม่สามารถเป็นสาเหตุการเสียชีวิต
เนื่องจากกระดูกของเด็กทารกจะยืดหยุ่นตัวและช่วยลดแรงกระทบกระแทกต่ออวัยวะภายในได้นะครับ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะตรงนี้เนี่ยถ้าในการให้ข้อมูลหรือว่าสารภาพกับสื่อเนี่ยนะครับของแม่เด็ก
แม่เด็กไม่ได้บอกว่าลูกเนี่ยตกลงไปในท่าไหนนะฮะศีรษะกระแทกพื้นหรือไม่แบบไหนอย่างไร
บอกแค่ว่าเห็นลูกแน่นิ่งไปเลยคิดว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็เลยเอาลูกเนี่ยไปโยนทิ้งน้ำแล้วกลับมานอนต่อ
นะฮะหมอหมูวิเคราะห์นะครับบอกว่าตามคำบอกเล่าของแม่เด็กแสดงว่าตอนที่เด็กตกลงกระแทกพื้นมีความเป็นไปได้ว่าศีรษะ
อาจจะเป็นส่วนที่กระแทกนะฮะทำให้เด็กเนี่ยสลบลงไปนะครับ แม่ก็เลย เอาเด็กเนี่ยไปที่ที่นอน
ทีนี้ที่นอนทำไมถึงมีเลือดถ้าเกิดแน่นิ่งไปแล้วเอาไปโยนทิ้งน้ำเลยเป็นไปได้เหรอ
ซึ่งหลายคนก็มองว่าความจริงอาจจะยังบอกไม่หมดเพราะมันมีคราบเลือดที่ที่นอนกับหมอน
หมอหมูวิเคราะห์นะฮะอันนี้ตามการสันนิษฐานนะอาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กเนี่ย
พอแน่นิ่งอาจมีการเอามาที่ที่นอนเห็นว่านิ่งไปแล้วก็พยายามจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเด็ก
เพื่อให้เด็กฟื้นหรือเปล่าหรือเด็กอาจจะกระอักเลือดออกมาเลือดก็เลยมีที่ที่นอน
ตรงนี้เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับตามข้อมูลของทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ถ้าชันสูตรนะฮะ แล้วพบว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีเลือดออกมาเนี่ย
มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้ก็คือกับเด็กวัยแปดเดือน
ที่นอนเนี่ยถ้าเปื้อนเลือดแล้วพิสูจน์ได้ว่าเลือดนั้นคือเลือดของเด็กวัยแปดเดือนคนนี้
แล้วมันมีเลือดมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็สันนิษฐานได้ว่า ผู้นั้นอาจเสียชีวิตแล้ว
นี่อาจเป็นเหตุให้ตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อน กับแม่เด็กหรือเปล่า
เรื่องของการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็มีเรื่องแจ้งความเท็จด้วย
รวมทั้งเรื่องของการซ่อนเร้นอำพลางศพด้วย

ก็ต้องรอจริงน่าจะต้องรอข้อมูลจากตำรวจแถลงแหละ
คิดว่าตำรวจคงจะมีข้อมูลอะไรที่อาจจะลึกกว่านี้หรือว่าละเอียดกว่านี้นะคะ